เกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งไม่ได้มีแค่สมุทรประการ

ถ้าเกิดว่าไม่มีคนเหมากุ้งมันโตแล้ว
ถ้าขายไม่ได้กุ้งมันก็ตาย
พอกุ้งตายขาดทุนทีนี้คนเลี้ยงจะตายซะเอง

ล่าสุดนะฮะผู้เลี้ยงกุ้งจากนครปฐม

ไปวางขาอยู่หน้าธรรมเนียบรัฐบาล

จริงถ้าเกิดไปขายตามตลาดมันอยู่ที่สองร้อยกว่าบาทนะ
อันนี้ก็เอาขอต้นทุนคืนแหละนะฮะ

ประชาชนไปต่อแถวกันยาวครับเกือบจะล

ที่เชิงสะพานชมัยมรุเชษธรรมเนียบรัฐบาล

เพราะว่าเครือข่ายประชาชนอาสา

กุ้งนะใส่กระบะมาสองคันสักหนึ่งตันได้

เปิดท้ายขายให้กับพี่น้องประชาชนที่สนใจ
ราคากิโลกรัมหนึ่งก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะฮะ

เทน้ำเทท่าไม่กลัวขาดทุน
อยากขายให้มาได้เงินซะหน่อยแล้วกัน

ไปซื้อตามตลาดสดไปทำกับข้าวกินที่บ้าน ฮะ

ใช่อันนี้เขาก็ขายถูกนะฮะ

หลังจากรัฐบาลปิดตลาดค้ากุ้งที่มหาชัย

อยู่ดีมันอายุสั้นขาดทุนเป็นแสน

มาขายตรงนี้ยังพอประทังชีวิตได้
ไปฟังเสียงหน่อยครับ ตอนนี้เราไม่มีตลาดที่จะปล่อยกุ้งเนี่ยมัน
ก็มีครับแต่ว่ากุ้งเนี่ยตอนนี้มันต้องเร่งด่วนเพราะว่ามันเสี่ยงที่จะน็อกเพราะถ้า
ตายตัวหนึ่งอะมันอาจจะตายทั้งทั้งบ่อได้มันมีเรื่อง

อันนี้น่าจะเป็นตัวแทนของผู้เลี้ยงกุ้งได้ดี

อ้าวแล้วคนเลี้ยงกุ้งผลกระทบขนาดนี้เป็นหนี้เป็นสิน
ทำยังไงรัฐบาลลองลองประเมิน

เมื่อวานนี้กลุ่มนี้เข้ามาขายตอนแปดโมงครึ่ง

ไม่ต้องไปตลาดกลางกุ้งนะฮะนะฮะ
ส่วนที่มาที่มาที่ไปของการเปิดท้ายขายกุ้งในครั้งนี้นะฮะ
คุณโตโต้หรือว่าเป็นตัวแทนกลุ่มเครือข่ายประชาชนอาสา

เขาได้รับการร้องเรียนมาจากเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้ง

ก็เลยคิดว่าถ้าเอากุ้งมาขายหน้าธรรมเนียบ

รัฐบาลจะรับทราบควบคู่ไปกับการสร้างความมั่นใจให้กับประชาชน
ถ้าจุดนี้ซื้อได้จุดอื่นทำไมจะทำไม่ได้ล่ะ
อีกทั้งอยากจะเรียกร้องไปยังรัฐบาลด้วยว่า
เร่งช่วยเหลือเยียวยาผู้เลี้ยงกุ้งด้วย
เพราะตอนนี้ผลกระทบโดนไปเต็มเลยนะฮะ
มีอีกหลายกลุ่มนะฮะหลายคนที่เลี้ยง